กลับมาช่วงนี้มาดูหนุ่มหล่อแถมยังจิตใจดีอย่างอเล็กซ์เรนเดลกันนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์แหละช่วยชงช่วยช้างกันไป
ล่าสุดค่ะผุดโปรเจกต์ใหม่นะคะสำนึกรักท้องทะเลค่ะ
ลงใต้เลยค่ะไปช่วยเหลือไปทำกิจกรรมต่างนะคะคุณผู้ชม
ได้รับฉายาพระเอกพ่อพระรักธรรมชาติเขาว่าไว้แบบนี้
งานนี้เจ้าตัวรู้สึกยังไงเดี๋ยวต้องรอถาม
แล้วทำงานหนักขนาดนี้ทั้งละครทั้งโครงการหวานใจนอกวงการเขาจะน้อยใจหรือเปล่า

หลายคนยกให้เป็นแบบว่าพระเอกใจพระรักธรรมชาติรู้สึกยังไงบ้าง
คือเราไม่ได้ทำงานเพื่อเพื่อ ใช่คือเราเราเรา
ทำเพราะเราสนุกและเราทำงานและเรารักในสิ่งที่เราทำเราก็ได้พัฒนาตัวของเราด้วยในหลายๆทิศทาง
ซึ่งแบบแล้วเราก็ได้สร้างแรงบันดาลใจ
ได้สร้างกระบวนการเรียนรู้ได้ใช้ตัวเองให้มันเป็นประโยชน์ให้กับให้กับสังคม
ก็ทุกอย่างมันก็อาศัยความเข้าใจกัน
จะบอกเลยว่าใครที่ได้เป็นแฟนอเล็กเนี่ยโชคดีสุดๆนะถือว่าเป็นนุ่มที่แบบว่าจิตใจดีอะอุทิศตัวเองเพื่อสังคมเพื่อธรรมชาติอะ
ใช่แล้วเนาะอยากจะมีแบบอเล็กสักหลายคน